สวัสดีครับผมซันนี่สุวรรณานนท์นะครับผม

ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่เรื่องดีๆนะครับ
คิดดีทำดีแล้วชีวิตจะดีแน่นอนครับผม